อีกหนึ่งเรื่องแชร์กันมากเลยบนสังคมออนไลน์
เมื่อวานนี้เขาบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์เยอะเลยไปปิดถนนตรงสะพานภูมิพล
เพื่อประท้วงตำรวจบอกว่าไม่ให้ขับรถอะไรต่าง
ล่าสุดตรวจสอบแล้วไปดูซิว่าเรื่องนี้เป็นยังไงค่ะ
ภาพนี้นะคะก็ถูกแชร์ส่งต่อกันในโลกออนไลน์
บอกว่าเป็นม็อบรถจักรยานยนต์ประท้วงตำรวจเมื่อเวลาประมาณหกโมงเย็นวานนี้ค่ะ
นี่ภาพนี้เลย แต่เมื่อสักครู่นี้เราได้เปิดเผยที่มาแล้วว่า
บอกว่าไม่ใช่การประท้วงแต่เป็นการจอดรอให้ด่านตำรวจที่อยู่ปลายสะพานเลิกตรวจ
เพราะกลัวขับลงมาจะถูกจับเลยไปออกันอยู่
มีการส่งเบาะแสกันเฮ้ยข้างล่างมีตำรวจข้างล่างมีตำรวจ
จอล้อรอ นะนะคะ มีด่านบอกด้วยว่าอย่างนั้น
ถ้าตำรวจเขาไม่รื้อด่านล่ะเขาอยู่งั้นนานก็คุณก็ไม่ไปไหนเหรอ?

น่ะสินะคะ นอกจากนี้ก็มีการโพสต์คลิปเหล่ารถจักรยานยนต์จำนวนมากนะคะ
ขี่ย้อนสอนลงสะพานด้วย เห็นว่าข้างล่างมีเขาส่งส่งซิกกันไงข้างล่างมีตำรวจนะ
ย้อนกลับดีกว่า ไม่ เอาดีกว่า บางคนอาจจะรีบรอไม่ไหวแล้ว
เออนะคะก็เจอตำรวจดักรอฝั่งทางลงแบบนี้ก็เลยย้อนสอนกลับ
ซึ่งชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าอืมแบบนี้อันตรายต่อรถที่ใช้เส้นทางเป็นอย่างมากเลย
ด้านพันตำรวจโทปรเมศตั้งจิตสมาธิสารวัตรจราจร
ตำรวจภูทรพระประแดงนะคะก็ยืนยันตรงกัน
บอกว่านี่ไม่ใช่การปิดสะพานแต่ว่ารถจักรยานยนต์ไม่กล้าลงค่ะ
เนื่องจากก็มีด่านตรวจอยู่ก็เลยกลัวถูกจับมาออกันบนสะพาน
แต่พอตำรวจเลิกตั้งด่านเนี่ยรถจักรยานยนต์ก็วิ่งลงมา
ซึ่งเรื่องนี้ก็นำไป หารือกับผู้บังคับบัญชาต่อไป
นะคะว่าจะแก้ปัญหาอย่างไงเนื่องจากการไปออกบนสะพานของรถจักรยานยนต์
สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนคนอื่นที่ใช้รถใช้ถนนกันนะคะ
คือเรื่องนี้พันตำรวจรีปรเมฆเขาบอกว่าจริงแล้วตำรวจเขาจำเป็นต้องตั้งด่านนะ
เพราะว่าเป็นการป้องกันลดอุบัติเหตุนะคะ
ก็เลยบอกแบบนี้ว่าคนที่ใช้รถจักรยานยนต์
เคยขึ้นสะพานภูมิพลวงแหวนพระประแดง
ข้ามคลองลัดโพมุ่งหน้าพระรามสาม

เพราะว่าเจ้าหน้าที่กำหนดไว้จะได้ปลอดภัย
ทางตำรวจเขาบอกว่าโครงสร้างสะพานภูมิพล
ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้รถจักรยานยนต์ข้าม

เกิดอุบัติเหตุบ่อยบางครั้งเสียชีวิตกันเลยนะคะ
ก็เลยบอกว่าฝากถึงประชาชนที่ใช้เส้นทางนี้

ตำรวจเขาจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
คุณผู้ชมสังเกตดูหลายสะพานข้ามแยก
เขาห้ามรถจักรยานยนต์ข้ามสะพานนะคะ

แต่หลายๆครั้งเราก็เห็นว่า

ถ้าคุณฝ่าฝืนกฎจราจรต่างเหล่านี้

ตรงเลยว่าป้องกันคุณนั่นแหละ
จากการเกิดอุบัติเหตุกับตัวคุณเองเพราะว่า
คนขี่มอเตอร์ไซค์คือเนื้อหุ้มเหล็ก
ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาคนขับรถไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ

อันนี้เป็นกฎที่ตั้งขึ้นมาเพื่อตัวของผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์เองด้วย

อย่าฝ่าฝืนเลยนะคะ ดี ที่สุดค่ะ ค่ะ